นับถอยหลังอีก ห้า วันเท่านั้นนะคะสำหรับวันลงประชามติ
ตอนนี้หลายฝ่ายก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ผู้สื่อข่าวถามนายกรัฐมนตรีวันนี้ว่า
จำเป็นต้องมีการตั้งวอรูมเพื่อติดตามผลการทำประชามติหรือไม่

นะคะส่วนเรื่องของการจัดรายการคืนความสุขให้คนในชาติในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้
ก็ยังคงจัดอยู่เพราะว่านายกรัฐมนตรีบอกว่า
รู้ตัวว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำนะคะ

ผมพูดเหมือนเดิม ทำไมอะใครจะห้ามผมอะ เออ ก็รู้ไม่ต้องมาห้ามผมไม่แนะนำผมหรอก ไอ้คนแนะนำอะตัวดีอะ ไม่ต้องมาเพราะผมเป็นคนไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผล เป็นคนรู้อะไรควรไม่ควรอะไรรู้ดีไม่ดี

แต่อีกพวกมันชี้นำชี้นำอยู่นั่นแหละ

ออกมาไงผมก็ยังอยู่รถแมพของผม
ผมก็ทำให้ดีที่สุดในช่วงผมมียังอยู่ทำให้ประเทศชาติทำให้ประชาชนคนไทย

ขณะที่วันนี้นะคะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบัน
เลขาธิการมูลนิธิกปปศออกมาเชิญชวนประชาชน
เป่านกหวีดออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติว่า
เป็นการปลุกระดมไม่สามารถทำได้
ส่วนกรณีที่นาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริ
ซึ่งเคยสนับสนุนคอสชออกมาระบุว่าจะไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้น
ไม่ทราบว่าต้องการอะไรเพราะว่าคอสชและรัฐบาล
ดำเนินการทุกวิถีทางรวมถึงเปิดให้รับฟังความคิดเห็น
ซึ่งมีนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทก็ออกมาชี้แจงทั้งหมดแล้ว
ไม่จำเป็นต้องออกมาติติงขอเพียงอย่าชี้นำเท่านั้นค่ะ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะคะนายวิษณุเครืองามบอกว่า
ก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวต่ออะไรโดยเฉพาะผลประชามติ
แต่ว่าผู้ใหญ่ในคอสชระบุไว้ว่าได้มีการเตรียมเรื่องของธุรการไว้แล้ว

ส่วนผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
แล้วก็บ้านเลขที่ร้อยเก้านะคะตัวเองไม่แน่ใจว่าจะสามารถใช้สิทธิ์ได้หรือไม่
แต่กรรมการการเลือกตั้งประกาศไปแล้วว่ามีสิทธิ์ไปลงประชามติค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะที่กรกตค่ะนายสมชัยศรีสุธิยากรกรกต.
ได้มีการทดสอบความแข็งแรงของหีบบัตรลงคะแนนแบบใหม่
ที่ผลิตจากพลาสติกเพื่อนำไปใช้ในการออกเสียงประชามติ
ในครั้งนี้ประมาณ ห้าหมื่น หน่วยออกเสียง
ด้วยการโยนแบบนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ก็แตกเลยนะคะท่ามกลางความตะลึงของนายสมชัยแล้วก็สื่อมวลชน
ก่อนที่จะนำหีบใบเดิมมาโยนใหม่
ทดสอบความแข็งแรงกันอีกครั้งแล้วก็ให้ผู้สื่อข่าวขึ้นไปเหยียบแบบนี้
โอ้โหในโลกออนไลน์พูดถึงกันเยอะเลย
ไปทำเป็นรีมิกซ์มีอะไรมีใส่เพลง

อย่างคุณสมชัยเนี่ยมีการตอนแรกชวนด้วยนะ
ใครจะลองโยนดูบ้างไหมไม่มีใครกล้าโยนแล้วเพราะว่าโยนปุ๊บก็แตก
ต้องรับผิดชอบไหมอันนี้คือคำถามนะคะ